เชื่อกันว่าตรงพระธาตุนี้จะมีพญานาครักษาอยู่
ตอนสร้างพระธาตุผู้หญิงขึ้นไม่ได้นะ
ทุกครั้งที่ขึ้นไปมันจะถล่มลงมาเลย

ต้นประดูกนี้เนี่ยมีพญานาคเฝ้าอยู่สามตน

ก็เดินลงไปมือเขารูปพญานาคนี้ลงไป

อุ้ย ขึ้นมาแล้วแกก็เป็นคนละคนไป มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบนาที